คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมยังพกกระเป๋าตังค์ยังใช้เงินสดอยู่ไหม
ที่ถามชวนพี่เบิร์ดชวนดอมคุยด้วย
สังคมแบบไร้เงินสดบางคนบอกว่าไม่พกแล้ว

คือผมมันยังติดแบบ เก่าอยู่ เป็น มนุษย์เงินสดคือไม่สบายใจเมื่อก่อน เป็นมนุษย์เงินสด เออเออ ใช่
เมื่อก่อนพกเยอะกว่านี้หมายถึงว่าเรากดมาอยู่ในกระเป๋าเยอะกว่านี้
เคยเดือดร้อนพี่เบิร์ตครับ
ขอร้อย หนึ่ง พี่เบิร์ตมีสักหน่อยไหม
อยู่อย่างนี้ประจำแต่ทีนี้คุณผู้ชมจะพาไปดูที่วัดนี้หน่อยค่ะ
พระที่วัดเนี่ยท่านบอกว่าสัญญาณมือถือไม่ค่อยมีเลย
อยากให้มีสัญญาณมือถือเพราะอะไรญาติโยมเวลาเขามาทำบุญกันอะ
สแกน จะสแกนทำบุญ ใช่ ก็หมุนเนี่ย
หมุนติ้วติ้วติ้วอยู่อย่างนี้ค่ะทำยังไงสัญญาณมือถือไม่มี
เมื่อวานนี้เราไปคุยกับพระลูกวัดหนองโบดนะคะ
อยู่ที่บ้านฉางที่จังหวัดระยองพระ ทัชราประภัสโร อืม
ท่านบอกว่าโอ้โหที่วัดเนี่ยนะมีปัญหาเรื่องสัญญาณมือถือ

แล้วถ้าเกิดยิ่งอยู่ใต้อาคารนะอยู่ในโบสถ์ใช้งานไม่ได้
ญาติโยมที่มาทำบุญที่วัดก็สแกนโอนเงินไม่ได้เลย
ทุกวันนี้ อันนี้ท่านทำให้ดูด้วยโอ้หมุนติ้วติ้ว
ให้ดูเลย แล้วทุกวันนี้นะโยมดอมโยมเบิร์ต ญาติ ครับ
พกเงินสดกันแล้ว จะสแกนทำบุญอย่างเดียวเออใช่
นโยบายของสำนักพุทธเองก็มีนโยบายให้ทางวัดเนี่ย
ญาติโยมสแกนโอนเงินเพื่อทำบุญจะได้สะดวกทางพระ
ทางกรรมการวัดด้วยไม่ต้องจับเงิน
เงินก็โอนเข้าบัญชีวัดเลยการทำบัญชีมันก็ง่าย
หมดปัญหาเรื่องเงินทอนเรื่องอะไรต่างอีกอย่างหนึ่ง
ไอ้พวกที่มาลักขโมยตู้บริจาคนึกออกไหม เออ พอเข้ามาบางทีมันยังมีอะเรายังอ่านข่าวอยู่เลยมาขโมยตู้บริจาคยกไปทั้งตู้มาแงะมางัดเนี่ยนะคะแต่วัดนี้ติดปัญหาตรงนี้แหละ เอ๊ะหลวงพ่อแล้ววัดไม่มี ไวไฟ เหรอมันมีอะมี เออใช่ ใช่
แต่ว่าก็ได้แค่สิบคู่สายมันไม่ได้ครอบคลุมเวลาคนมาทำบุญเยอะ
เยอะเนี่ยอัตมาก็เคยขอความช่วยเหลือกับค่ายมือถือมาแล้ว
แต่ว่าไม่มีค่ายไหนติดต่อกลับมาให้ความช่วยเหลือเลย
คุยกับญาติโยมที่มาทำบุญที่วัดนี้หน่อย
ก็บอกว่าเวลาจะสแกนโอนเงินลำบากสัญญาณไม่ดี
มันส่งผลเหมือนกันนะพอโอนเงินไม่ได้สุดท้ายก็คือ
กลายเป็นยกมือไหว้สาธุแล้วก็กลับไป อืม
วัดค่าน้ำค่าไฟวัดอะไรอย่างนี้
ก็มันก็ไม่ได้มีญาติโยมช่วยกันไง ก็เลยอยากให้ค่ายมือถือน่ะ ครับ
ช่วยเรื่องนี้ด้วย ก็เราเป็นสื่อกลางก็แล้วกัน
เผื่อว่าผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตค่ายใดที่มีจิตศรัทธาและอยากจะช่วยเหลือวัดนี้นะ ย้ำวัด
ย้ำอีกทีนึงวัดหนองโบดนะคะอยู่ที่ตำบลสำนักท้อน

เริ่มต้นด้วยการเพิ่มกำลังไวไฟให้ก่อน

เพราะเดี๋ยวพอนะครับมีเงินบริจาคเข้ามาก็

ครับ ถ้าไม่งั้นก็ต้องทิ้งเบอร์พี่เบิร์ดไว้ให้ นะฮะ